ไปต่อกันที่จังหวัดน่านกันเลยค่ะ
ที่นั่นก็มีการจัดงานสงคราน
ประเพณีแล้วก็งดงามมากนะคะ
สำหรับในวันนี้เป็นเรื่องงามยามดี

ชาวล้านนาเชื่อว่าเป็นวันที่มีความมงคลที่สุด

มีการจัดพิธีบวงสวงเสามิ่งเมือง
ซึ่งเป็นเสาหลักเมืองน่านอายุประมาณสักสองร้อยยี่สิบแปดปีแล้วค่ะ

รายงานสดมาจากจังหวัดน่านค่ะ

ในโอกาสครบรอบ สองร้อยยี่สิบแปด ปีค่ะ
พร้อมด้วยพิธีสืบชะตาเมืองนะคะ
ซึ่งชาวน่านก็ได้โยงสายสินนะคะ

แล้วก็นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่านนะคะ
รวมถึงประชาชนและก็ พ่อค้านะคะ

วงสวงเสาหลักเมืองค่ะเพื่อขอโชคขอพรนะคะ
ให้คุ้มครองบ้านเมืองและก็ชาวน่านให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
พิธีนี้นะคะชาวน่านเขาก็ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างช้านานจนถึงปัจจุบันนะคะ
เสาหลักเมืองน่านมีอายุครบ สองร้อยยี่สิบแปด ปีค่ะ
นอกจากนี้นะคะพิธีสืบชะตาหลวงในวันพญาวันเมืองน่านประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
ชาวล้านนาก็เชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในรอบปีค่ะ
จึงถือโอกาสนี้นะคะทำบุญให้บ้านเมืองค่ะ
ซึ่งชาวน่านก็ได้นำสายสิญจน์นะคะโยงจากซุ้มชะตาหลวงนะคะ
ไปยังถนนต่างในเขตเทศบาลน่านแล้วก็ไปล้อมบ้านเรือนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เสามิ่งเมืองนะคะเป็นที่สักการะของชาวน่าน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนอกจากอายุที่เก่าแก่ถึงสองร้อยยี่สิบแปดปีแล้วนะคะเสา
ติดตามได้จากรายงานคุณจริยาสิริสันพงศ์ค่ะ
วัดมิ่งเมืองเป็นอีกหนึ่งวัดงามแห่งเมืองน่าน ซึ่งสราหรือช่างฝีมือเมืองน่าน
ได้รังสรรค์ผนังอุโบสถด้วยความวิจิตรประณีตแบบล้านนาเชียงแสน
และมีชื่อเรียกขานตามเสาหลักเมือง
ที่ชาวน่านเรียกว่าเสามิ่งหรือเสามิ่งเมือง
เป็นมิ่งขวัญและเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนเมืองน่าน
พญาอัฏฐวรปัญโยได้มีโอกาสไปร่วมพิธีฝังเสาหลักเมืองกรุงเทพ
ซึ่งตรงกับรัชกาลที่หนึ่งนะซึ่งอยู่ที่หน้าวัดพระแก้วฮะปัจจุบันเนี่ย
เมื่อท่านเสด็จกลับมาเมืองน่านเนี่ย สองพันสาม
ท่านก็ได้เอาคติที่ท่านได้ไปร่วมพิธีฝังเสาหลักเมืองที่กรุงเทพ
มา ประกอบพิธีฝังเสาหลักเมืองน่าน
เสาเมืองน่านในปัจจุบันสลักหัวเป็นพระพรหมสีหน้า
และตั้งศาลทรงไทยจตุรมุขซึ่งต่างจากในอดีต นะ

ฝังลงกระดิน นะฝังรากลึกลงไปประมาณเกือบสองเมตร
แล้วขึ้นมาข้างบนนี่สามเมตร
ไม่มีหอไม่มีศาลอะไรสักอย่าง
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ทรงเป็นประธานในพิธีตั้งศาล
และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

มาทรงยกยอดพุทธประทุมสวมเสียร

นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งกับชาวน่าน
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ในค่ำคืนนี้นะคะที่วัดมิ่งเมืองแห่งนี้ค่ะ
ก็จะมีการแข่งขันการตีกองแอล
แล้วก็กองพื้นบ้านของจังหวัดน่านนะคะ

ก็จะเปิดลานวัฒนธรรมให้นักท่องเที่ยวนะคะ

ที่เป็นการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดน่านอีกด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราจะติดตามมาให้ได้ชมกัน

วันทินีศรีเคนรายงานสดจากวัดมิ่งเมืองจังหวัดน่านค่ะ